อยากให้คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยถูกรับเป็นคดีพิเศษไหม?
ถ้าผมคิดแบบประชาชนทั่วไปผมอยากให้เป็น
เพราะว่าคดีนี้มันเป็นอาญาแผ่นดิน
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ญาติสนิทอะไรเขาที่สามารถจะลงความเห็นได้

จริงแล้วตามกระบวนการถ้าเกิดว่าอยากจะให้เป็นคดีพิเศษ
ผู้เสียหายโดยตรงก็คือคุณแม่คนเดียวต้องเป็นคนไปยื่นเรื่อง
แต่เมื่อวานฟังแล้วนี่คุณผู้ชมเชื่อว่าท่านก็ทราบแล้วนะคะ
ว่าแม่อยากหรือไม่อยากให้เป็นคดีพิเศษ

เชื่อก็เชื่อไปแต่มีประชาชนข้อนประเทศ
โดยเฉพาะสองท่านนี้ค่ะไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมชั้นต้น

คุณรสนาโตศิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภา
เมื่อวานนี้ไปพร้อมกับคุณ นิติธรล้ำเหลือ ทนายนกเขา
ไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไปยื่นหนังสือค่ะ
ขอให้รับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเป็นคดีพิเศษ
ขอให้รับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเป็นคดีพิเศษ
ปกติแล้วเนี่ยเราทำข่าวนะพี่เบิร์ตนะ
คุณรสนาเนี่ยปกติแล้วแกจะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานซะเยอะ

ส่วนใหญ่จะไปตั้งข้อสังเกตกับบริษัทพลังงานซะมากกว่า
ใช่ค่ะแต่คราวนี้คุณผู้ชมไปยื่นเลยไปยื่นเรื่องด้วยตัวเองเลยนะคะ

คุณรสนาบอกว่ามีความสงสัยในการทำงานของตำรวจที่มีแนวโน้ม
ในการดำเนินคดีว่าประมาทหรืออุบัติเหตุ
โดยเห็นว่าไอ้คดีนี้อาจเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
โดยมีผู้มีอิทธิพลบางคนมาเกี่ยวข้อง
และมีขบวนการทำลายพยานหลักฐาน
อาจมีการเบี่ยงเบนผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ใครบอกว่านิติวิทยาศาสตร์เบี่ยงเบนไม่ได้
ก็ไปดูคดีก่อนก่อนสิฮะ คดีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
เปลี่ยนความเร็วรถเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
ทีนี้คุณนิติธรทนายนกเขาว่าไง
มองว่าการทำงานที่ผ่านมาของตำรวจไม่สามารถอธิบายพยานหลักฐานต่าง
ทำให้การหาพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนรอบด้าน
ก่อนหรือหลังตกน้ำเกิดขึ้นบนเรือหรือไม่
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกับรูปคดี
โดยเฉพาะทนายนกเขายื่น สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด เงื่อนไข
ให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ ครับ
ใครล่ะคะมารับหนังสือพันธุ์ตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์
เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านบอกว่าคือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไปพิจารณาตามเงื่อนไขมันก็มีเงื่อนไขหลักเกณฑ์อยู่นะคะ
ว่าคดีไหนบ้างที่จะเข้าเงื่อนไขรับเป็นคดีพิเศษอย่างแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ใช่เลยใช่ไหม ผู้เสียหายเยอะ แต่รู้ไหมคะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้เสียหายเยอะ ครับ
ท่านบอกว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษ อืม
และที่สำคัญผู้ร้องก็คือทนายนกเขาและคุณรัง คุณรสนาเนี่ยนะคะ คุณรสนา
ท่านไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง คุณ แม่ ใช่ค่ะ เออเนาะคุณแม่สิ ผู้เสียหาย โดยตรง
แต่สองคนเนี่ยมายื่นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ
ใครที่ลุ้นบอกว่าอยากให้เป็นคดีพิเศษแต่รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท่านก็บอกว่าแต่ก็สามารถนำเรื่องเนี่ยเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาคดีพิเศษได้
ใครเป็นประธานรู้ไหมคะใครเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาคดี
คุณวิศนุเครืองาม อืม
ซึ่งจำได้ไหมตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ย้อนกลับไปสองสามอาทิตย์นู่น
คุณวิศนุเคยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันที่ประชาชนเรียกร้องบอกว่า

มันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้น

ถ้าเกิดว่าเห็นแรงกระเพื่อมจากสังคมแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่าต้องใช้เวลาในกระบวนการตรงนี้
ก็คือเอาเข้าที่ประชุมใช้เวลาไม่นานในการพิจารณา
ส่วนจะทันการสรุปสำนวนคดีของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งหรือไม่
ต้องไปพูดคุยกับตำรวจว่าตำรวจจะสรุปสำนวนไปในทิศทางไหน

นั่นสิคะจะทันเหรอเออนะคะ อีกกี่วันเนี่ยนะอีกแปดวันเอง
จะทันเหรอรอลุ้นกันไปนะคะทีนี้มาฝั่งแม่กันหน่อย
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะคะกิติวิทยานันต์เป็นทนายความส่วนตัวของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ท่านก็ต่อสายให้พูดคุยกับคุณแม่เลยนะคะ

เมื่อวานนี้ประเด็นนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
ในขณะที่คนข้อนประเทศพยายามทำเพื่อลูกสาวของคุณแม่
แต่แม่ดูเหมือนแบบ อืม

คุณแม่เอาแบบนี้คุณแม่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่
ทั้งสองคนมายื่นให้คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพื่อแจ้งความประสงค์ว่าอันนี้ทนายเดชาบอกนะคะ
เป็นคดีพิเศษเพราะมั่นใจในการทำงานของตำรวจ
ไม่ต้องการให้หน่วยงานหรือบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง
เนื่องจากจะทำให้คดียุ่งเหยิง อืม คืออยากให้ตำรวจดำเนินไป
แปลความอย่างนั้นได้เลยนะคะตรงตามตัวที่แม่พูดออกมาเลยนะคะ
แม่ยังบอกอีกว่า ไอ้การกระทำแบบนี้เป็นการสร้างความยุ่งยาก
ให้ตำรวจในการทำงานซึ่งแนวโน้มจะสรุปสำนวนคดีอยู่แล้ว
เร็วนี้ ถ้าตำรวจแถลงเนี่ยแม่บอกว่า คนดูคนฟังสังคม
อาจจะช็อกก็ได้นะ โดยคดีแตงโมไม่มีอะไรซับซ้อน
จากที่แม่ได้รับรายงานจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะ
ทีนี้แม่ไม่ต้องการให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษ

ทนายนกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังคนไทย ครับ
เพราะทนายนกเขาบอกว่าด้วยความเคารพนะครับแม่

ทีนี้กับการที่ว่าผมพยายามผลักดันให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษเนี่ย

แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม

มันเกี่ยวข้องกับสังคมเนี่ย
ไม่มั่นใจคลางแคลงใจในกระบวนการยุติธรรม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสำหรับคณะกรรมการพิจารณาคดีพิเศษที่ท่านต้องพิจารณานะคะ
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่มีความประสงค์แล้วท่านจะแบบปัดทิ้งเลยไม่ได้
ท่านต้องพิจารณาต่อบอกว่าหนึ่งไอ้
เรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมีความสลับซับซ้อนไหม

คุณแม่บอกคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน

เรื่องที่สองที่ทนายนกเขาบอกว่า
ดี เอส ไอ ต้องพิจารณาต่อคือ
คดีนี้มีการแทรกแซงในกระบวนการยุติธรรม
หรือมีการทำลายกระบวนการยุติธรรมหรือไม่

คำว่าแทรกแซงเนี่ยแทรกแซงด้วยคนที่มีอิทธิพล
ไม่ใช่เฉพาะทหารตำรวจบางคนเข้าใจผิดไงว่า

ผู้มีอิทธิพลหมายถึงคนที่มีเงินก็ได้
ทนายนกเขาบอกว่ามีการใช้เงินไปบิดอะไรบางอย่าง
กระบวนการยุติธรรมหรือไม่ทีเนี้ย การตั้งข้อสังเกตจาก
ประชาชนและประชาชนให้ความสนใจกับสิ่งที่มัน
เกิดขึ้นแล้วประชาชนก็พูดเหมือนกันว่าคุณแตงโม
ไม่ได้รับความเป็นธรรมไอ้ประเด็นเหล่านี้ทนายนกเขา
บอกว่ามันก็ชัดอยู่แล้วว่าสังคมไม่มั่นใจในกระบวน
การยุติธรรมมันก็เข้าข่ายอยู่แล้วที่จะรับเป็น
คดีพิเศษได้นะคะ ทนายนกเขาตอบแม่ไปแบบนี้ทีนี้
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสังคม
ไม่ใช่เฉพาะทั้งสองท่านนะคะที่อยากให้คดีนี้
เป็นคดีพิเศษดูไหมคะ นี่เขาล่ารายชื่อกันแล้ว
คดีกรมสืบสวนคดีพิเศษเพื่อความเป็นธรรม ค่ะ
นี่ค่ะออกแคมเปญแบบนี้นะคะล่ารายชื่อเพื่อผลักดัน
เป็นคดีพิเศษนะคะ ใครเห็นด้วยก็ไปลงชื่อ ครับ
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับคือคดีนี้มัน
เป็นคดีอาญาแผ่นดิน นะครับถ้าคิดแค่แต่ว่าเอ้ยไม่ ค่ะ
ใช่เรื่องของฉันเนี่ยก็คนตายไม่ได้เพื่อนฉันญาติฉัน
ลูกฉัน คิดอย่างนั้นก็ได้ครับ ค่ะ แต่มันจะเป็น
บรรทัศน์ของสังคมในการที่จะพิจารณาตัดสิน
กันต่อไปแบบเนี้ย อยู่กันปะล่ะเออถ้าสมมุติมันมีอืม